ไอเดียเก๋นะที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย
เขาบอกว่าผู้ชายชาวโคราชคนนี้ตังกำลังเข้าเลยเขาเป็นมะพร้าวบอนไซ มันเป็นยังไงนี่นี่นี่นี่ เป็นมะพร้าวบอนไซ คือ ส่วนหลักอะทำจากมะพร้าวแล้วก็เอา นี่หรอ จะเป็นอะไรกันแน่ เป็นทั้ง บอนไซและมะพร้าวเหรอ
อย่างอื่นมาติดพี่ต้น อันนี้นี่นี่นะฮะเปลี่ยนมะพร้าวธรรมดาเป็นบอนไซประดับบ้านครับพี่ธวัชชัยสารนอกอายุสามสิบหกปีพี่เขาเป็นชาวบัวใหญ่โคราชฮะเล่าบอกว่าไอ้มะพร้าวบอนไซนี่นะตอนนี้หันกันทำกันทั่วประเทศเลยโดยเฉพาะพื้นที่ที่เฮ้ยแปลกมากเลย
ลูกมะพร้าวเยอะภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้เขาศึกษาการปลูกบอนไซมะพร้าวเนี่ยหรือมะพร้าวบอนไซเนี่ยจากอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ส่วนในสวนเนี่ยมีมะพร้าวเยอะนะฮะเริ่มทดลองทำ
ขั้นตอนแรกนะใครจะลองทำดูนะมีมะพร้าวเยอะ
คือเอามะพร้าวทั้งลูกมาแช่น้ำไว้หนึ่งถึงสองเดือนนะ
แต่ต้องเอาตรงตามันคว่ำลงให้มันโดนน้ำอยู่ตลอดเวลา
พอเห็นรากนะครับแล้วก็ยอดมะพร้าวแทงออกมาแล้วนะ

แล้วคราวนี้เนี่ยลงปลูกในขุยมะพร้าวก่อนลดน้ำ

จากนั้นเอาลงไปปลูกในกระถางตัดแต่งใบให้สวยงามไม่ให้ลกนะครับ
เมื่อต้นสลัดกะลาทิ้งแล้วแล้วก็ก็เอากะลาเนี่ยที่มีรูปทรงสวยงามจากต้นอื่นเนี่ย
ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้มาติดสิอยากจะติดอะไรติดเข้าไป
ประดับหินของตกแต่งจะเอาตุ๊กตาหินมาติดก็ได้
ไอ้ดินเผามาติดก็ได้ใช้เวลาตั้งแต่ปลูกถึงขายได้เนี่ยหกเดือนถึงสิบถึงสองปี
ราคาตั้งแต่ ห้าร้อยถึงสามพัน บาท
มะพร้าวทำเป็นบอนไซค์เนี่ยง่ายกว่าพืชอื่นนะเขาบอกนะฮะ
ไม่ต้องเสียเวลาดัดส่วนราคาขายขึ้นอยู่กับความพอใจของคนซื้อและคนขาย
ทำให้ได้รูปทรงดีเถอะกะลาสวยเถอะลากเดินรูปสวยงามเถอะนะฮะ
แล้วต้นเป็นพุ่มสยายสวยงามเถอะขายได้ราคาดีจริงพี่เขาบอก
แล้วมันจะโตใหญ่โตเป็นมีลูกมีน้ำอะไรไม่มีไหม
มันจะเล็กแค่นี้แหละไม่ต่างไปจากนี้แหละอยู่ประมาณนี้
เป็นบอนไซ แปลกฮะ เออ